ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะหนุ่มคนนึงพาสาวรุ่นพี่เป็นสาวคนสนิทแหละ

กันมา เจ็ดแปด ปีแล้ว แต่ไม่มีสถานะซึ่งกันและกันนัดเจอกันบ้างเดือนละครั้งสองครั้ง
ล่าสุดบอกว่าจะไปรับสาวไปกินข้าวก็ไปรับเขาจากที่บ้านแล้วพามาที่บ้านตัวเองขึ้นห้อง
สักพักหนึ่งไม่รู้ทะเลาะอะไรกันค่ะเสียงปืนลั่นขึ้นมาดังปั้ง
ปรากฏว่าปืนเนี่ยยิงเข้าไปที่แก้มก้นซ้ายของฝ่ายหญิงอะค่ะ
แล้วฝ่ายชายก็รีบพาฝ่ายหญิงไปโรงพยาบาลก่อนที่จะหนีไป
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าฝ่ายชายเพิ่งเสพยาบ้าไปแล้วบอกว่าตั้งใจจะเอาปืนมาขู่เฉย
แต่ปืนมันดันลั่น คืออันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากแม่ของฝ่ายชายนะ
เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้คุยกับฝ่ายชายแต่ตำรวจจับได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนแสนสวัสดิ์ที่อำนาจเจริญค่ะ
คนก่อเหตุชื่อแฟรงค์อายุสามสิบสองปีนะคะคนเจ็บชื่อนางอนุกูลค่ะ
กระสุนอย่างที่บอกเข้าแก้มก้นซ้ายหนึ่งนัดนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุก็เจอแต่แม่ของนายแฟรงค์
แม่เล่าแบบนี้ก่อนหน้านี้ลูกชายแม่ก็พานางอนุกูลมาที่บ้าน
แล้วก็พาขึ้นไปบนห้องแม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแม่ก็เข้านอนก่อน
เพราะว่าแม่รู้สึกไม่ค่อยสบายคลั่นเนื้อคลั่นตัวก็เลยอยากจะรีบนอน
สักพักได้ยินเสียงดังโวยวายมาจากข้างบนน่ะก็เลยออกมาดูว่าเอ๊ะทะเลาะอะไรเกิดอะไรขึ้น
ภาพที่แม่เห็นคือลูกชายอุ้มสาวรุ่นพี่ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปโดยไม่ได้พูดอะไรเลย
แม่ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรยังไงขึ้น แต่หลังเกิดเหตุแค่สี่ชั่วโมงนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอำนาจเจริญก็ไปตามจับตัวในแฟรงค์ได้ที่บ้านเพื่อนค่ะ
แล้วก็นำไปตรวจค้นของกลางเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ลูกโม่ไม่มีทะเบียน
ปลอกกระสุนปืนซุกซ่อนอยู่ใต้ที่นอนในบ้านเกิดเหตุ แฟรงค์บอกว่าทะเลาะกัน
แล้วก็โมโหรวมกับเพิ่งเสพยาบ้ามาก็เลยเอาปืนออกมาขู่แต่ปืนลั่น
จริงตั้งใจจะมามอบตัวอยู่แล้วนะ แต่เผอิญตำรวจไปจับตัวได้ซะก่อน ครับ
ของเพื่อนอืมเพื่อนมาฝากไว้นานแล้วตำรวจบอกอะ
ให้การยังไงก็ได้ขอแจ้งข้อหาก่อนแล้วกันนะ
พยายามฆ่าแล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
รวมถึงข้อหาเสพยาบ้าก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังแล้ว
ทีนี้เราไปฟังข้อมูลฝั่งของคนเจ็บกันบ้าง
ลูกเขยของนางอนุกูลนะคะก็เล่าบอกว่า
ก็เห็นว่าแม่ยายคบกับนายแฟรงค์มาได้ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วแหละ
แต่คบกันแบบไม่มีสถานะนานก่อนนัดเจอกันทีเดือนละครั้งสองครั้ง
เมื่อวานตอนเย็นแม่ยายกับภรรยาเขาก็พากันไปตลาด
แฟรงค์ก็โทรมาบอกเดี๋ยวจะมารับแม่ยายไปกินข้าวที่บ้าน
แต่เรื่องมันกลับตลปัดนะพี่อุ๋ยมันไม่เหมือนที่นายแฟรงค์แล้วก็แม่ของนายแฟรงค์เล่า
เพราะว่าลูกเขยเล่าบอกว่า พอแม่ยายไปถึงบ้านในแฟรงค์แล้วเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องที่นายแฟรงค์ชอบเสพยา
แม่ยายพยายามจะหนีออกจากบ้าน นายแฟรงก์ก็เลยหยิบปืนมาขู่แล้วยิงใส่จากด้านหลัง
แล้วพยายามที่จะยิงซ้ำด้วยแต่แม่ของในแฟรงค์เป็นคนมาห้ามไว้ไม่ให้ลูกชายยิงซ้ำ
จังหวะนั้นแหละแม่ยายเขาก็เลยโทรหาหลานชายให้มารับไปส่งโรงพยาบาล
คนที่ไปส่งที่โรงพยาบาลจริงอะไม่ใช่ในแฟรงค์นะที่แม่บอกว่าลูกชายเห็นลูกชายอุ้มสาวรุ่นพี่คนสนิทขึ้นรถแล้วขับไปส่งโรงพยาบาล
เขยบอกไม่จริงคนที่ไปรับแม่ยายผมมาคือหลานแม่ยายนั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็พาไปโรงพยาบาล
พอถึงโรงพยาบาลในแฟรงค์เห็นคนเยอะก็เลยขี่รถหนีไป
พอเขาไปรับแม่ก็ได้ทักเขาว่าเอ้าทำไมตาแดงทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เกเรอีกแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยครับผม
เขาก็เหมือนไม่พอใจฟึดฟัดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือรีบพาขับเข้าบ้านช่วงก่อนจะยิงคือก็ทะเลาะกันเรื่องเนี้ยครับผมว่าใช้ใช้ใช้สารเสพติด
แล้วเขามีคำพูดคนหนึ่งว่าเหมือนพูดประมาณว่ามึงไม่เชื่อใจกูใช่ไหมมึงบอกหาว่ากูเล่นยาอีกแล้วใช่ไหม
ก็เลยไปหยิบมาแม่ก็คือตอนนั้นนะแม่ครับแม่บอกว่ากำลังจะหยิบหยิบกระเป๋าเดินออกมาเขาก็ถือปืนมาแล้วก็ลั่นเลย
ทีนี้ในการประกันตัวในแฟรงค์เนี่ยนะคะก็จะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าสองแสนบาท
แม่ในแฟรงค์บอกแม่ก็ไม่รู้จะไปหาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหนอะเพราะทุกวันนี้ก็อาศัยเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในการใช้จ่าย
แม่บอกก็ทำอะไรไม่ได้ก็คงจะต้องให้มันเป็นไปตามกฎหมายอย่างเดียวแล้วล่ะ